เราทั้งสามคนยังไม่ไปไหนกับตลอดข่าวเช้านี้

ช่วงนี้ก็พาไปดูเรื่องราวที่
นักอนุรักษ์เขาค้นพบคัมภีร์ใบลาน
อายุกว่าสองร้อยปีกันหน่อยนะคะ
ปักหมุดพร้อมกันที่จังหวัดราชบุรี

นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่มีเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์มากมายอย่าง
คัมภีร์โบราณกว่าสองร้อยปีเนี่ยก็ค้นพบนะคะที่วัดใหญ่นครชุมค่ะ
เรื่องราวน่าสนใจมากคุณผู้ชมเพราะว่าคัมภีร์เหล่านี้เป็นสมบัติอันเก่าแก่
ของชุมชนชาวมอนที่บ้านโป่งราชบุรีนะคะ
มีจำนวนคัมภีร์ที่บันทึกเรื่องราวมากกว่าร้อยผูก
เมื่อวานนี้ค่ะพระครูนครเกษมกิจ
พระครูนครเขมกิจขออภัยนะคะ
เจ้าอาวาสวัดใหญ่นครชุมพร้อมกับนักอนุรักษ์คัมภีร์โบราณเนี่ยค่ะ
ได้ออกมาช่วยกันนำคัมภีร์ใบลานออกมาจัดเรียงหมวดหมู่ให้เรียบร้อย
พระครูนครเขมกิจเนี่ยนะคะบอกว่าชาวมอนเขาจะใช้ในงานศพพระสงฆ์
ก็จะนำออกมาอ่านมาเทศนาสอนญาติโยม
จนกระทั่งมีสื่อสิ่งพิมพ์เข้ามาก็ทำให้การจานคัมภีร์ใบลานเนี่ยสูญหายไป
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะมีการรวบรวมข้อมูลจัดทำประเภทหมวดหมู่
แล้วก็นำไปประสานกับหอสมุทรแห่งชาติ
ทำเป็นพิพิธภัณฑ์หอสมุดประจำวัดขึ้นมาค่ะ
เพื่อให้ประชาชนและคนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้เรียนรู้กันด้วย
ซึ่งนายพิสารบุญผูกนักอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานมอน
บอกว่าเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับคำสอนคำเทศทางศาสนา
และจากการสืบค้นคัมภีร์ใบลาเนี่ยก็ทราบว่าวัดใหญ่นครชุมแห่งนี้นะคะ
เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกศิลป์เลย
เพราะว่าชาวมอนเองก็เป็นอีกหนึ่งชาวบ้านที่มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา
เชื่อกันว่าการสร้างอัคระหนึ่งตัวเทียบได้กับการสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์เลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็ต้องบอกย้ำชาวพุทธนะคะว่าคัมภีร์ใบลานเนี่ยถือเป็นมรดกธรรมจากพุทธกาล
สืบทอดคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการจันจารึกเป็นตัวอักษรลงบนใบลาน
แต่เดิมเนี่ยเขาเรียกว่าคัมภีร์บาลีสืบทอดกันต่อมาด้วยมุขปาถะ
ก็คือการพูดกันบอกต่อกันไม่ ได้เขียนอ๋อ
แต่ว่าตอนนี้คือพอบางทีมันจะทำให้ผิดเพี้ยนไงก็เลยต้องมาจานลงไปในใบลานนะคะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโบราณวัตถุที่ค้นพบขึ้นมาแล้วก็ต้องร่วมกันอนุรักษ์นะคะ